มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องสามีที่เป็นสามีโหด
เพราะว่าคือไปเล่นไพ่มาแล้วก็เสียไพ่แหละ
ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านปรากฏว่าภรรยาถีบตกเตียง

จนเสียชีวิตที่บ้านพักแล้วสามีก็หลบหนี
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งกันยาที่ผ่านมานะ
ผู้ตายคือนางสาวเพ็ญศรีนวลวงอายุห้าสิบปี
ขวานฟันศีรษะเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก
ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

ในสภาพคือนุ่งกางเกงขาสั้นสวมเสื้อยืด
แล้วที่หัวเนี่ยมีแผลสามแผล
ลำคอก็มีรอยเหมือนกับถูกเชือกรัด
ใกล้กับศพของผู้ตายเนี่ยเจอขวานตกอยู่ด้ามหนึ่ง
ทีนี้ตำรวจสพทุ่งสงศ์ก็ต้องเก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วจากที่ตำรวจได้ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ

ก็เลยรู้ว่าผู้ต้องสงสัยก็คือสามีของผู้ตาย
สามีคือนายประยงอินถนอมหรือว่านายจ้องอายุสี่สิบเก้าปี
ที่บอกว่าเป็นสามีนี่ถือว่าเป็นสามีใหม่นะ

หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตแล้วสามีหายจากบ้านค่ะ
ไม่มีใครรู้ด้วยว่าหายไปไหน
แล้วน้องของคนตายเนี่ยก็คือน้องของนางสาวเพ็ญศรีเนี่ยนะคะ
ออกมาบอกว่าครอบครัวก็มีการห้ามปรามแล้ว
ไม่อยากให้พี่สาวไปคบหากับนายจ้องที่เป็นสามีใหม่
เพราะนายจ้องเนี่ยอารมณ์ร้ายหึงหวง
ทะเลาะกันกับพี่สาวเนี่ยบ่อย

น้องชายเชื่อว่าน่าจะมาจากเรื่องหึงหวง

หลังจากนั้นในจ้องสามีใหม่เนี่ย
ก็ลงมือฆ่าพี่สาวแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจก็เลยมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
มีการออกหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ว่านายจ้องก่อเหตุฆ่ารัดคอ
เอาขวานฟันศีรษะผู้ตายจนเสียชีวิต
แล้วก็เร่งไล่ล่าติดตามตัวในจ้องคนนี้

ทีนี้คุณผู้ชมในจ้องเขาก่อเหตุ
ที่อำเภอทุ่งสงศ์ที่บ้าน
ปรากฏว่าหนีไปอยู่ที่อำเภอนาบอน
ที่นครนั่นแหละหนีข้ามอำเภอ
พอเขาสืบทราบได้ว่าในจ้องเนี่ย
หนีไปอยู่ที่บ้านญาติอยู่ที่หมู่บ้านหนองดี
อำเภอนาบอนก็เอากำลังเข้าไปจับกลุ่ม

หนีอีกขึ้นรถทัวร์สายนครศรีกรุงเทพ
ตำรวจก็ตามไปรวบตัวได้คารถทัวร์เลย
เพราะว่าตอนนั้นรถทัวร์จอดอยู่ที่จุดพักรถ

ตำรวจคุมตัวมามาสอบที่สพปรานบุรี
จ้องก็รับสารภาพค่ะว่าลงมือเอง

ว่าประมาณตีสองของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา

พอเล่นไพ่แพ้มันเสียหมดตัวเลยไง
กลับมาถึงบ้านมันก็อารมณ์ไม่ดีจากการเสียไพ่มาแล้ว
ปรากฏว่าภรรยาเนี่ยตื่นขึ้นมามาด่าอีก
ว่าทำไมในจ้องกลับบ้านดึกดื่น
แล้ว นายจ้องบอกด้วยบอกว่าภรรยาเนี่ย
ถีบผมตกจากเตียงผมก็โมโหสิ
ไพ่เล่นมาเสียกลับมาถึงบ้านเมียด่าอีก

เลยเอาขวานที่อยู่ในห้องนอนเนี่ย
ฟันไปที่หัวเมียสองถึงสามครั้ง
แล้วก็เอาปอกหมอนข้างรัดคอเมียแล้วก็หลบหนี
ทีนี้ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยรวบตัวในจ้องได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็นำตัวมาที่สพทุ่งสงศ์ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ก่อนที่จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ